คุณผู้ชมเวลาเดินผ่านแล้วเจอเสื้อผ้าที่เราอยากได้

ผู้หญิงคนนี้ค่ะเดินผ่านอุ้ยด้อมมองชุดสีแดงนี่สวยจังเลย
อยากจะลองแก้ผ้าลองตรงนั้นเลยค่ะริมถนน

แล้วคือ เอ้ย แก้ผ้าเลยเหรอ

ถอดเสื้อก็ตกใจที่หนึ่งแล้วนะ
ถอดกางเกงตกใจที่สองพอถอดกางเกงในคราวนี้ช็อกเลย
ถอดหมดตัวจริงจริงอะค่ะนี่เป็นกล้องวง
จรปิดหน้าร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น

ผู้หญิงคนนี้เดินมะเร็งเสื้อผ้าชุดสีแดง

คือลักษณะคงอยากจะเอาไปลองใส่อาจจะชอบอะเนาะ

มันเปิดไม่ได้ยังไงดีล่ะ

บอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้
เสื้อผ้าตัวเองกลับแล้วเดินออกไปค่ะ ทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะและเหตุการณ์เมื่อกี้นี้พี่เขาคิดอะไรอยู่ พนักงานร้านนะคะบอกว่า

เหมือนแบบหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง
แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเสื้อที่ตัวเองเล็งเอาไว้ไปด้วย

เป็นไปได้ไหมที่ผู้หญิงคนที่มาถอดเสื้อผ้า
แล้วก็จะเอาชุดในหุ่นสีแดงสวมใส่ไปเนี่ย

เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าเขาพยายามเปิดประตูแล้วประตูมันล็อก ตกใจไหมครับที่เขามาทำแบบนี้ ตกใจค่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกัน คิดว่าเขาคงจะป่วยอะไรอะเนาะ คิดว่าเขาคงจะป่วยหรืออะไรเงี้ยเนาะ เนาะเพราะว่าคนปกติคงไม่มาถอดเสื้อผ้ามากลางถนนกลางวันแบบเนี้ยเนาะ อะไรนะคะ หนูคิดว่าเขาน่าจะป่วย ใช่ แล้วเขาไม่ได้ใส่อะไรด้วย หลายคนสงสัยว่าเป็นร้านเสื้อผ้าเอ่อผู้เจ้าของร้าน
อยู่ในร้านทำไมต้องล็อกประตูร้านด้วยเขาบอกว่าก็ร้านเขาอะเจอคนโรคจิต
บ่อยก่อนหน้านี้มีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาในร้านคนแรก
เดินเข้ามาปุ๊บเอามือล้วงจับอวัยวะเพศไปด้วยคนที่สองเดินเข้ามาปุ๊บ

เขาอะเขาก็เลยบอกโอ๊ยไม่ได้แล้วเอากล้องวงจรปิดมาติดแล้ว
ก็ปิดประตูล็อกร้านเอาไว้เลยใครจะเข้ามาดู
เสื้อผ้าร้านเขากดกริ่งเลยจ้ะทำให้แล้วแล้วเดี๋ยวพนักงานจะมาเปิดให้แต่พี่ผู้หญิงคนนี้แกเดินมาแกคงอยากได้เสื้อสีแดงอันเนี้ยกริ่งเกิงอะไร
ไม่กดเลยแกถอดตรงนั้นเลยอะค่ะเธอก็เลยบอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแกป่วย
ไหมหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าคือมันกลางวันแสกแล้วคนขับ
รถผ่านไปผ่านมาร้านริมถนนขนาดนี้